สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
สามมาตรการไว้ไงครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายส่งออกเองหรือมีกฎหมายบ้านเมืองออกมาเนี่ยก็คือมาตรการที่หนึ่งระบบบัญชีมาตรการที่สองการตรวจสอบและควบคุมรวมทั้งการรายงานอันสุดท้ายก็คือการเปิดเผยไงครับในสามอันนี้ถ้ามันมันมีการจัดการตรง
นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่จะมีปัญหาอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นยากนะครับเพราะคนไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองได้
การสอบสวน เรื่องการดำเนินการ
ผมคิดว่าคืออย่าไปเรียกล็อกเลย
ตำรวจเขาทำไปตาม ข้อมูลพยานหลักฐาน
ตอนนี้เขาทำได้แค่นี้เขาก็ดำเนินการไปตามนี้

ผมเห็นมีข่าวออกมาแล้วว่ามีมีนะครับ
ก็ปล่อยให้ตำรวจเขาดำเนินการไปตามข้อกฎหมายล่ะ
ผมยืนยันว่าตำรวจทำตามข้อเท็จจริง
ทำตามพยานหลักฐานกับประเทศชาตินะ
ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์
มันก็จะไม่เกิดความวุ่นวายผมมั่นใจแบบนั้น
ไปกันแกล้งใครไปกันแกล้งพระเรื่องอะไร
คุณก็รู้ว่าปลุกระดมแล้วคุณมาถามผมทำไม
ไม่มีไม่มีหรอกไม่มีไม่มีก็เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำเอง ก็หมด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถ้าเกลี่ยเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเงินทอนวัดเนี่ยเกลี่ยได้หลายข่าวมากเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นข่าวผัวพันกันที่ออกมาในเรื่องราวเดียวกัน
ที่เป็นคลื่นที่มากระแทกก็คือเรื่องเงินทอนวัด
ก่อนหน้านี้นะคะพระสงฆ์เจ็ดคารวาสสี่นะคะ
ที่เป็นข่าวไปอันนั้นที่เขาเรียกกันภาษาข่าวก็คือล็อตสาม
แล้วก็รอดูอยู่ว่าล็อตสี่จะมาหรือไม่
แต่ในแง่ของการพูดถึงชื่อวัดสี่แห่งไปแล้วนั้น
ก็ทำให้หลายคนก็สงสัยว่าตกลงมีมูลหรือไม่
ก็ไม่น่าจะธรรมดาแล้วท่านก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัด
เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระหลายรูปหลายวัดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้สามารถแก้ได้
โดยการออกมาโพสต์อีกครั้งว่าเป็นความเข้าใจผิดนะคะ
เดี๋ยวฉันไล่เรียงทีละเรื่องก่อนเอาเรื่องไกลตัวสุดก่อน
คำว่าไกลตัวคืออยู่ที่เยอรมนีนะคะ
คือข่าวล่าสุดที่ออกมาคือว่าพบจากทิพย์ไปอีกแล้ว
ไปเนี่ยคราวนี้ไปที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเขาก็เลยคาดการณ์กันว่า
น่าจะไปคุยกับตำรวจสากล
เพื่อที่จะปรึกษาว่าจะพาตัวอดีตเจ้าคุณจำนงกลับมาแบบไหนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวแล้วข่าวก็บอกอีกว่าน่าจะกลับมาวันเสาร์
แต่จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวไม่ทราบ
ในขณะที่ความคืบหน้าทางเยอรมนีเองก็ยังไม่มี
ทางรองนายกประวิทย์ยังไม่ตอบเพราะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เหนือจากนี้ค่ะกรณีการปล่อยข่าวที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
วัดใหญ่สี่แห่งที่ว่านี้เนี่ยก็เลยถูกจับตา
แล้วเอาเข้าจริงแล้วคือการมีรอบที่สาม
แล้วคาดว่ารอบที่สี่กำลังจะออกมาเนี่ย
คนก็อาจจะคิดได้ว่าวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวัดใด
ถ้ามีมูลก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกัน
เพราะว่ากรณีล็อตสามทำให้หลายคนเห็นแล้วนะคะว่า
ถ้าปฏิรูปจริงถ้ามีความผิดเข้าข่ายผิดจริง
ก็คงดำเนินคดีแน่นอนนะคะ
ในส่วนนี้เองเจ้าหน้าที่โดนเด้งหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่า
ตกลงจะมีหรือไม่มีซึ่งคนที่ตอบได้เนี่ย
ก็คือปปนะคะตำรวจปปยังไม่ได้บอกนะคะว่า
จะมีการประกาศชื่ออะไรออกมาเพราะว่าล็อตสาม
เองก็ยังลงพื้นที่อยู่นะคะที่หนักหน่อย
เหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวก็ไปถามวัดแต่ละวัดนะคะ
ว่ามีชื่อท่านไหมท่านเข้าข่ายไหมอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหม
เพราะว่าชื่อวัดเนี่ยเอาเข้าจริงโดนปล่อยมากกว่านั้นนะคะ
ว่ามีวัดไหนต่อไหนบ้าง อันนี้ขอตัดตอนก่อน
อันนี้คือกรณีที่เกี่ยวข้องกับเงินทอนวัดโดยตรงนะคะ
มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของการให้ข่าวว่า
จริงไหมที่เจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสวัดที่ปฐุมก็คือวัดธรรมกาย
กำลังอยู่ในที่จับตาเพราะได้ข่าวมาว่าก็อยู่ในวัดนั่นแหละ
แล้วก็เลยมีข่าวว่าเตรียมจะมีการบุกเข้าไปเอาตัว
ซึ่งเรื่องนี้เองก็ถูกปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่รู้ข่าวปล่อยออกมาจากไหนนะคะ
เหนือจากนี้ค่ะเรื่องล่าสุดที่ออกมาเกี่ยวพันกันเหมือนกัน
ก็คือการมีหนังสือฉบับหนึ่งเป็นหนังสือดิฉันจะเรียกว่าหนังสือภายในหรือเปล่าคะ
คือส่งไปเพื่อถามหาว่ามีวัดใดในจังหวัดใดหรือไม่
ที่พระไม่จับเงินเลยอยากจะได้ชื่ออยากจะได้เป็นตัวอย่าง
ในการปฏิบัติของพระสงฆ์โดยทั่วกันโดยอ้างอิงจากพระธรรมวินัย
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องใหญ่จำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงว่าเออจริงตกลงพระเนี่ยจับเงินได้หรือไม่ได้
เมื่อก่อนไม่ได้เพราะสังคมไม่เป็นแบบตอนนี้แต่ตอนนี้ต้องเดินทาง
ต้องไปกิจต้องมีของกินของใช้ต้องจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้น
โลมว่าสังคมมันเปลี่ยนไปได้ไหมอันนี้ฉันพูดภาษาปากปากนะคะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันค่ะว่าตกลงจากเงินทอนวัดสู่เงินในมือพระ
แตะต้องไม่ได้เนี่ยความหมายคืออย่างไร เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นหนังสือภายในนะคะ วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันค่ะ สนทนาธรรมกับพระจากวัดสร้อยทองนะคะ พระมหา
พรวันวรวันโนค่ะนมัสการค่ะ อีกหนึ่งท่านอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาสวัสดีค่ะอาจารย์

แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับอีกหนึ่งคนด้วยโฟนอินเข้ามานะคะเพราะว่าพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ
อาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน หลวงพี่ก่อนเลยค่ะ
หลวงพี่โดนพาดหัวข่าวเยอะเหมือนกันนะคะในการอ้างอิงคำสัมภาษณ์
ก็เขามาขอให้เขามาขออาตมาสัมภาษณ์เขามาขอสัมภาษณ์อาตมาอาตมาก็ให้ความเห็นไปตามทัศนะแต่มันก็เป็นทัศนะส่วนตัวของอาตมานั่นแหละ ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเข้าใจถูกไหมว่าคือตอนนี้ประเด็นประเด็นที่ทวงถามกันคือว่า
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหนังสือส่งต่อกันภายในหน่วยงานเขา
ก็คือสำนักพุทธประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด
ว่ามีตัวอย่างวัดไหนหรือไม่ที่ พระสงฆ์ไม่แตะเงิน
เดี๋ยวนะต้องใช้คำว่าไม่แตะเงินไม่ใช้เงินเลยโดยตัวท่านเองใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหนังสือที่เวียนกันในแต่ละวัดจริงเหรอคะ?
ก็เป็นหนังสือที่ส่งไปขอความร่วมมือจากผู้อำนวยการสำนักงานพุทธแต่ละจังหวัด
คือเขาต้องการจะหาแบบตัวอย่างของวัดที่มีการบริหารจัดการโดยการที่
พระไม่ไม่ใช้สอยเงินอะไรแบบนี้คือไม่รับเงินไม่ใช้เงินด้วยตัวเองอะไรแบบนี้

ตัวอย่างที่หาคือคือมิติมิติลึกแค่ไหนคะหลวงพี่คือพระไม่แตะไม่แตะเลย
เขาอาจจะไม่ได้มุ่งประเด็นที่ตัวพระเป็นรูปไป
แต่ว่าเขาต้องการได้วิธีการบริหารจัดการแบบองค์กรเลยแบบภายในวัดเลย
ที่มีบริหารจัดการยังไงพระไม่ต้องใช้สอยเงินด้วยตัวเอง
วัดมีวิธีการจัดการยังไงในการที่จะซัพพอร์ตพระแต่ละรูป
หรือพระแต่ละรูปมีวิถีการเป็นอยู่ยังไงได้โดยที่ไม่ต้องรับเงินอะไรแบบนี้
ซึ่งมันถือเป็นเรื่องมันถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระสงฆ์เวลารู้ข่าว
หรือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับวัดต่างเวลามีหนังสือแบบนี้ไปถามไหมคะ?
คือจริงมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรหรอกถ้ามันเป็นการที่จะต้องการตัวอย่างอะไรอย่างเดียว
แต่ว่าประเด็นคำถามก็คือพระสงฆ์ก็อาจจะมีการตื่นตัวนิดหน่อยว่า
เป้าหมายจริงของของผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติตอนนี้คือต้องการจะทำอะไร
หรือแม้แต่ที่รองผู้อำนวยการเองออกมาพูดเรื่องพระวินัยเรื่องพระห้ามรับเงินรับทองอะไรเด็ดขาด
คือท่านต้องการจะทำอะไรของท่านอะไรประมาณนี้
แล้วจริงการพูดถึงไม่ให้พระใช้เงินไม่ให้พระแตะต้องเงินเลยเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะคะ
คือมันต้องคือคุณคุณจะพูดเพื่ออะไรคุณพูดประเด็นยกประเด็นนี้มาเพื่ออะไร
ทั้งที่คุณก็รู้ว่าวิถีปฏิบัติจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมานานแล้ว
คุณจะย้อนไปตั้งแต่ไหนต้นรัฐนาโกศิลป์ไหม
มันก็มีการรับเงินรับทองมานานแล้วพระมหากษัตริย์ก็ตั้งเบี้ยหวัด
ตั้งเงินเดือนตั้งอัตราเงินนิตยพัฒน์ถวายพระเนรมานานแล้ว
หรือคุณทำงานในสำนักงานเพื่อศาสนาเอง
คุณไม่รู้หรือว่าทุกเดือนคุณก็ต้องถวายเงินนิตยพัฒน
ซึ่งเป็นเงินที่รัฐจัดถวายให้กับพระที่มีสมณศักดิ์

ในกรณีอย่างที่สองที่หลวงพี่บอกคือเป็น
เป็นเงินที่สำนักพุทธถวายให้ให้ส่วนตัวของพระ

แล้วก็ถวายตามสมณศักดิ์ก็ไล่ไปตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
จนถึงสมเด็จพระสังฆราชมีเงินนิตยพัฒน์หมดทุกรูป
เป็นเงินในนามส่วนตัวไม่ใช่ของวัด
เป็นเงินส่วนตัวที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัว
เอ๊ะแล้วความหมายของหนังสือนี้เวลาไปถามสำนักพุทธจังหวัด
มันจะหมายความว่ายังไงได้บ้างคะหลวงพี่

ไม่รู้สิก็ถ้ามันถ้าเป็นตามมาตรฐานอย่างนี้

ถ้าคุณจะเป็นพระสังคาธิการ ในเจ้าคณะผู้ปกครอง
คุณก็ต้องรับเงินนิยพัฒน์มีวัดไหนไม่รับขนาดวัดหลวงพ่อพยอม
พระพยอมยังยอมรับเลยว่าท่านก็มีบัญชี

เพื่อนำไปสู่ว่าได้หรือไม่ได้
แล้วถ้าเป็นไปได้จะเป็นแบบนั้น
คือไม่แตะไม่รับไม่ใช้ส่วนตัวไม่ใช้โดยตัวเอง

คือแล้วยิ่งถ้าจะออกมาเป็นลักษณะของคำสั่งอะไรพวกนี้

ออกมาเป็นคำสั่งในนามของมหาเถนก็ดี
คำสั่งในนามของสำนักงานพุทธก็ดี

แต่มายังมองไม่เห็นว่ามันจะสามารถทำยังไง

โดยที่พระไม่ต้องรับเงินรับทองอะไรพวกนี้
อาจารย์อาจารย์จตุรงค์ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ที่ไล่เรียนนี่ไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนมาคุยก่อนเลยนะ
เพราะว่ามีสีสันทุกเรื่อง

อาจารย์เอาเรื่องนี้ก่อนตกลงแนวคิดของการที่
ไม่แตะเงินเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่

ช่วงรอสามรอสี่รอห้ารอหกช่วงนั้นพระ
สงฆ์องค์เจ้าเถียงกันเยอะทะเลาะทุกอย่าง

ว่าจะจับยังไงใช้รูปแบบอะไร
จริงเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์และพระเถราจารย์ในอดีต
ในช่วงยุคนั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
ใครหลายรูปก็ทรงมีวิถีปฏิบัติ
ก็คือทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกาย
คือเรื่องการใช้ใบปวรณา
แล้วก็มีวัยยาวัจกรหรือกับปิยการกดูแล

ก็คือมีมนุษย์ปกติคนปกติ
คอยดูแลแทนพระว่าง่ายเถอะ
ลูกศิษย์ลูกหา ใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่

โฟนอินอาจารย์ภัยบูลด้วย

ก็คือหนึ่งมิติของอาจารย์ภัยบูลเนี่ย

แต่พอไปฟังในในรายละเอียดเนี่ยผมกลัว
ยังไงคะ ถ้าผมเป็นพระผมรู้สึกผมไม่อยากบวชอะ
หมายถึงว่าถ้าเจอเจอวิธีคิดแบบคุณภัยบูล

ศาสนาพุทธเราสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เราเดินทางสายกลาง

คือโอ้โหบางทีเรื่องเงินก็ตึงเกินตึงจนแบบ
คือผมเข้าใจนะเป้าหมายคุณอาจจะมองว่า
เกจิดังรวยหรือ
พระชั้นพระราชาคณะที่มีตังค์รวยขึ้นไปจนถึงชั้นสมเด็จเนี่ย
คุณอยากจะเล่นงานเขาเอาว่ากันตรงแล้วกัน
หมายว่าคุณคุณมองเห็นว่าเขามีรายได้เยอะ

ทำอย่างเงี้ยมันวิธีคิดการบริหารจัดการเงินแบบเนี้ยของคนกลุ่มเนี้ย มันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนการใช้ปืนลูกซองยิงคนอะ

สมมุติว่าคนถือปืนลูกซองมาจะยิงผมอะ

คุณจอมฝันเพราะลูกซองมันกระจายอะ

ความหมายที่ผมอุปมาเนี่ยคือหมายถึงว่า

คนที่ตายไม่ใช่เป้าหมายของคุณหรอก
พระจนจนพระลูกเนรพระใหม่อะไรอย่างนี้

เพราะว่าเขาต้องอยู่ด้วยระบบการใช้เงิน

แล้วที่ไม่สามารถหาข้อสรุปที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้เนี่ย

เพราะว่าทางสงฆ์พระสงฆ์ไม่ยอม

ผมว่าจริงถ้าถามคนอะนะ
คือจริงคือเราควรจะลองไปบวชกันดูก่อน

สมมุติว่า คือคนคิดต้องบวชด้วยนะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าถึงเวลาจริงๆคุณคุณไม่สามารถหนีการไม่ใช้เงินได้ ความหมายของอาจารย์คืออย่างนี้

สมมุติผมผมจะต้องเดินเองทุกก้าวเหรอ?
ผมจะไม่นั่งแท็กซี่ไม่นั่งรถเมย์ซึ่งมันก็ไม่ได้ฟรี
คือถามว่าถ้าคุณคิดแบบนี้
คุณต้องมาพูดกันแบบย้อน concept
มาถึงแบบรัฐศาสนาหรือรัฐคารวาสเลยนะ

คุณจะไม่ให้พระจับเงินแม้แต่บาทเดียวเลย

คุณจริยธรรมดีเด่นคุณจะให้พระไม่จับเงิน

สิ่งที่เขาขาดแล้วเขาอ้างว่าเขาต้องใช้เงิน

ไอ้พวกอะไรรถขนส่งสาธารณะคุณให้เขาฟรีหรือเปล่า

แต่เพราะเอิญเราเราบอกว่าเราเป็นรัฐคารวาส
แต่เราก็มีศีลธรรมอันดีแบบรัฐศาสนา
เราก็เลยอยู่กึ่งกลางเราก็เลยไม่รู้ว่า
สรุปฉันไม่อยากให้สวัสดิการพระ

เพราะถึงเวลาความเป็นจริงพระที่ใช้ชีวิตอยู่
เขาก็ต้องจับเงินอยู่ดี

การที่จับหรือไม่จับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยมีแบ่งไหมคะว่า
ถ้าเป็นมหานิกายหรือถ้าเป็นธรรมยุทธ์
มีความแตกต่างกันไหมคะกำหนดการกำหนดนะคะ
คือวิถีการปฏิบัติเนี่ยอาจจะแตกต่างกันในแง่ของทฤษฎี
เช่นธรรมยุทธ์เขาไม่รับเงินโดยตรง

เหมือนคุณจอมขวัญจะไปทำบุญในวัดธรรมยุทธ์สักวัดหนึ่งเนี่ย
คุณจอมฝันไม่สามารถที่จะเอาเงินสดใส่ในซองถวายพระได้
แต่ต้องคุณจอมฝันต้องไปที่สำนักงานส่วนกลางของวัด
แล้วเอาเงินที่จะถวายไปฝากสำนักงานส่วนกลางไว้

โดยเขียนจำนวนเงินในใบปวนาว่าจำนวนเท่าไหร่
ซึ่งจะให้พระสามารถไปเบิกได้ใช้สอยได้
แต่ถามว่าในทางปฏิบัติมันก็คือกัน

พระก็ต้องเอาใบปวารณาไปเบิกเงินสดมา

ก็ไม่ต้องมีใบปวารณา ถูกต้อง รับตรง
คือเขาเรียกอะไรความรู้สึก หรือถ้าสมมุติจะกลัวว่าไม่อยากให้พระจับเงินเนี่ย

คือวิธีที่ ท่านภัยวัลอธิบายก็ถูกนั่นแหละ
แล้วมันก็เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างกัน
แล้วยิ่งถ้าเราไปจับประเด็นของคุณภัยบูล
คุณภัยบูลไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องจับเลยนะ
คุณภัยบูลเนี่ยมันมันมีมันมีหลักคิดของคุณภัยบูลซึ่ง
เหมือนจะดูดีแต่ก็มีความน่ากลัวลึกๆอยู่ก็คือ

คุณภัยบูลพยายามพูดถึงเรื่องการครอบครองเลย
ดังนั้นไอ้มติใบปรวนาที่

สมัยที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าวางเอาไว้

ถ้าวิธีคิดชุดใหม่ที่เขาจะกำลังจะออกกันมาเนี่ย
ครอบครองทั้งหมดก็ถือว่าผิด
เดี๋ยวนะ

เราพูดถึงเรื่องจับเรื่องแตะ
แต่ตอนนี้แล้วแล้ว
ครูบาอาจารย์ในอดีตเราก็มาพูดถึงเรื่องใบปวนา

ก็คือเรามีวัยวัชกรเรามีคนมีโยมคอยดูแล

แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณภัยบูล
และกลุ่มก้อนกลุ่มนี้พยายามจะนำเสนอเข้าไปอีกคือ
ครอบครองก็ไม่ได้
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมเลยมองว่ามันจะลำบาก

คือว่าก็ต้องจัดสวัสดิการทุกอย่างเตรียมให้
แต่ผมไม่รู้เขาจะจัดให้หรือเปล่านั่นคือปัญหา

ทำไมคุณภัยบูลมาอ๋ออยู่ต่างจังหวัดค่ะเดี๋ยวจะโฟนอิน
ขอนิดเดียวสุดท้ายช่วงแรกค่ะหลวงพี่ไพรวัล
คือเอาอย่างนี้ความเข้าใจของการมีหนังสือไปถึง

คือมิติน่ะจริงลึกแค่ไหน
คือแค่อยากรู้ว่ามีวัดไหนหรือไม่
ที่เข้ารักษณะธรรมยุทธ์คือไม่ไม่
เขาไม่ได้สนใจว่าเป็นธรรมยุทธ์หรอกซุ่มหมดซุ่มหมด
แล้วความหมายที่ว่าคืออาจจะเป็นการไม่ต้องถึง
อาจจะเป็นการอย่างเชิงลองทำแบบสำรวจดูก่อน
หาข้อมูลดูก่อนว่ามันพอเป็นไปได้ไหม

จริงเขาอยากจะได้แค่ลักษณะที่ของวัดธรรมยุทธ์ทำหรือเปล่าคะ

งั้นก็ไม่ต้องส่ง แบบสอบถามหรอกก็รู้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้ว

แต่โดยแต่โดยเอกสารมันแปลกหนึ่งอย่างนะ
ผอ.สำนักพุทธใช้เวลาในการขอเอกสารนี้แค่สามวันเองเหรอ
คุณลองดูตรงหัวเอกสารรู้สึกจะวันที่ แปดมั้ง ทำไมอะ

เวลาที่เขาขอแค่ สองสาม วันผมก็เลยงงว่า
เขามั่นใจเหรอว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเขาจะสามารถ
ส่งหรือมอบสิ่งที่เขาต้องการได้

เพราะสิ่งที่คือตัวในตัวเอกสารมันก็ดู
มันเป็นภาษาที่ไม่อ่านไม่รู้เรื่อง
ผมพูดตรงผมมานั่งอ่านแล้วผมก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเลย
คือผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนร่างจดหมายให้ผอสำนักพุทธแต่ถาม
แต่บอกเลยว่ามันสร้างความเข้าใจผิดและมันสร้างความสับสน

ก็เลยมันก็เลยผมว่ามันเลยยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่
ผมว่าพระในประเทศนี้เขาเรียนนักธรรมตีกันอยู่แล้ว

คือคุณผู้ชมคะตามข่าวเนี่ยคือมีการอธิบายเพิ่มเติม

ซึ่งเป็นสิ่งที่พระสงฆ์เองต้องถืออยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่คำถามก็คือว่าคือดิฉันไม่รู้เลย
คือว่ามิติของสำนักพุทธที่ส่งหนังสือไปลึกแค่ไหน
ที่อาจารย์ภัยบูลเคยพูดลึกแค่ไหน
และที่ทำกันอยู่ของไม่ว่าจะเป็นของธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย
ลึกแค่ไหนแล้วตกลงหลังจากนี้เนี่ยลึกแค่ไหน

เดี๋ยวช่วงหน้าเอาอาจารย์ภัยบูลมาคุยด้วยค่ะ

ไปเสนอไปดันไปผลักอะไรตอนนี้กับเขาหรือเปล่า

เอส ยี่สิบหก โปรเกสโกสูตรใหม่
คุณผู้ชมคุยพร้อมกันกับอาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
สมัยเป็นสภาปฏิรูปก็ทำเรื่องนี้แหละค่ะ
เรื่องของการปฏิรูปพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา
วันนี้แนะนำในนามประธานเครือข่ายปฏิรูป

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อาจารย์ทราบเรื่องหนังสือของ สำนักพระพุทธ
ที่ส่งไปสำนักพระพุทธจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ
ทราบดีครับทราบดีครับครับ
เดี๋ยวอาจารย์ทราบดีแปลว่าอะไรคะ
ก็คือก็อ่านดูแล้วอะฮะ
ก็มีการไปสื่อสารไปคนละทิศคนละทาง

คือเขาก็อยากจะหาตัวอย่างของวัด
ที่มีการดำเนินการในระบบที่เงินของพระพิสุนะฮะ

คือก็เป็นของวัดนะฮะระบบ
ระบบที่ที่เป็นอย่างนั้น
แล้วก็ถ้าเจอก็ให้ถ่ายวีดีโอไว้

ในประเทศไทยมีหลายวัดอยู่แล้วนะฮะ

ก็ดีก็จะได้เอามาให้เห็นว่า

อะไรก็แจ้งมานะฮะ
ก็คงจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะที่ไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ อาจารย์ค่ะ

อาจารย์ภัยบูลได้ไปร่วมคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าคะ?

แล้วก็สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะ
ก็คือตั้งแต่สมัยวัดของอ่า
วัดของพระอาจารย์พุทธธาตุนะฮะ
ตั้งแต่สมัยนั้นท่านก็ทำอยู่แล้ว
ของหลวงปู่ชานะฮะของหนองป่า
พงศ์นะแล้วก็ของวัดที่เขาดีๆเขาก็ทำนะแล้วที่ ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะฮะอย่าไปแยกนิกายนะฮะ ที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นมหามหานิกายทั้งนั้นนะฮะคือ ไม่ว่านิกายไหนจะมหานิกายหรือธรรมยุทธ์อะนะฮะก็ต้องอยู่อ่าก็คือต้องปฏิบัติตามพระวินัยของพระพุทธเจ้าอะเอา อะยังไง คะอ๋อ นะฮะเรา อยู่ในเถรวาทนะฮะดังนั้นก็ต้องเหมือนกันอาจารย์ค่ะ
อาจารย์พอจะทราบไหมว่าหนังสือฉบับนี้
ของสำนักพุทธที่ส่งไป
เอาล่ะจังหวะนี้แค่ขอตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ
แต่คำถามก็คือว่าจริงหนังสือมีเป้าหมายจนถึงสุดทาง
ก็คือว่าในรอบนี้เนี่ยต้องการให้เป็น
ให้เป็นลักษณะที่ถามหาตัวอย่าง
ถ้ามีตัวอย่างปุ๊บทุกวัดควรจะเป็นเหมือนกันหมด
ก็คือพระไม่จับไม่จับเงินเลย
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือเข้าไปเป็นของวัด

ไปคิดทำไมเร็วขนาดนั้นก็ยังไม่ได้บอกเลยฮะ
คือเขาก็เอามาดูก่อนนะว่ามันดีจริงไหมใช่ไหมฮะเออ

นะฮะเออแล้วก็ถ้าดีก็ควรจะทำอย่างนั้นนะฮะ
ก็มันไม่ได้มีปัญหาอย่างที่ไปพูดกันบอกว่า
ถ้าทำตามพระวินัยแล้วมันจะเดือดร้อนอะไรกันมากมาย
ถ้าอย่างนั้นวัดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตะกี้

นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็มีความพยายามเหมือนกันนะฮะ
ผมอยากจะในหนังสือนั้นไม่ได้พูดเรื่องลับ

แต่เป็นแค่ว่าเป็นระบบที่เงินของพระพิสุเป็นส่วนกลางอะนะฮะเป็นของกลางหรือเป็นของวัดอะ
จะให้ผู้ที่เข้าไปบวชยังไปยึดมั่น
ก็เรียกว่าไปหวังอยากจะได้อยากจะรวยอยากจะอะไรต่าง
อยากจะเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไรต่างมันไม่ใช่
แต่ว่าในส่วนผมนะฮะตามพระวินัยที่ห้ามไว้
คือห้ามรับนะฮะหรือห้ามยินดีในเงินทอง
หรือให้คนอื่นรับมาเพื่อเป็นของตัวเองนะฮะ
ถ้ารับไว้แล้วอะนะฮะมันก็จะเป็นอาบัตินะฮะ
วิธีจะพ้นอาบัตินิสักยปจิตตี

ก็หมายถึงก็เอาให้วัดอะนะฮะก็จะพ้นอาบัติ

เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านร่วมสนทนากับอาจารย์ภัยบูลด้วยนะ
อาจารย์เดี๋ยวฉันถามอาจารย์นิดเดียวสั้นก่อน

ถ้าเป็นไปตามภาพวาดที่อาจารย์คิดว่าอยากจะให้เป็น
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันกับของสำนักพุทธเป๊ะหรือเปล่า
เดี๋ยวขอนิดนึงครับคุณจอมขวัญ
ไม่ใช่ผมว่าอยากให้เป็นนะครับ
ที่ผมพูดคือตามพระวินัยของพระพุทธเจ้า
ค่ะค่ะ แล้วเราเป็นเถรวาทคือเราต้องปฏิบัติตามพระวินัยของพระพุทธเจ้า ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวลืมคืออย่างนี้ค่ะ
คือกำลังจะถามว่าความหมายก็คือแค่ทำตามที่วัดธรรมยุทธ์
เดี๋ยวฉันอาจจะพูดผิดถูกนะคะ
แต่ก็คือโอนเข้าบัญชีแล้วจะเอาอย่างไรเนี่ย
ก็คือเบิกแล้วก็จ่ายเป็นครั้งครั้งเป็นกิจไปอย่างนี้ป่ะคะ?
ไม่ใช่แล้วฮะในทัศนะผมผมเขียนไว้ในร่างกฎหมาย
ว่าด้วยการจัดการทรัพย์สินวัดกับพระพิสุ
คือผมมีความเข้าใจในฐานะผมเป็นนักกฎหมาย
แล้วก็ดูพระวินัยคือถ้าท่านรับมานะฮะ
คือถ้าท่านจับเงินนั้นแล้วเงินนั้นอยู่ในกับท่านเองก็ตาม
แต่ถ้ามันไม่ใช่เงินของท่านเนี่ยนะฮะหรือท่านไม่มีจิตใจว่าเป็นเงินของท่านแน่นอน
ก็คือเป็นเงินของวัดเนี่ยนะฮะผมว่าได้นะฮะ
แล้วก็ท่านเอาไปใช้ในงานสาธารณประโยชน์ใช้ในงานศาสนกิจทั้งหลายได้
แต่ว่าต้องถือว่านั่นเป็นเงินของวัดนะฮะที่อยู่กับท่านนะฮะ
อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถึงขั้นที่พูดถึงนะฮะ
ว่าต้องไปเข้าบัญชีคนอื่นแล้วต้องไปเบิกไปถอนอะไร

ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยอยู่ในร่างกฎหมายที่ผมเสนอเลยนะในส่วน
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวฟังทางพระมหาภัยวันบ้างค่ะ
หลวงพี่ยังไงคะความเข้าใจตรงกันไหมคะ
ความเป็นไปได้จะเป็นไปได้ไหมคะ?

มันก็ผิดพระวินัยอยู่ดีถ้าจะยกเรื่องพระวินัยมาอ้าง
เพราะพระวินัยไม่ว่าคุณจะรับเพื่อตัวเองรับเพื่อคนอื่น

มันก็เหมือนกับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละ
เพราะว่าอาบัติมันก็เป็นตั้งแต่ที่รับมาแล้ว
แต่ว่าวิธีการที่เสนอบางอย่างอัตมาก็เห็นด้วยว่า
บางทีรับโดยความรู้สึกว่า
ควรจะเป็นของศาสนสมบัติส่วนรวมอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนะคะความหมายที่อาจารย์ภัยบูลบอกเนี่ย

หมายถึงทำยังไงต้องดูก่อนว่าจะทำยังไง
อ้าวเข้าใจตรงกันไหมเนี่ย

ก็คือท่านภัยบูลก็คงจะอธิบายเรื่อง

เราก็ยังไม่เคยเห็นร่างตรงนี้จริงจังอะเนาะ
มันก็ต้องมาว่ากันชัดว่าระเบียบจะล่ายังไง
อะไรคือเงินพระอะไรคือเงินวัด
แล้วไอ้เงินแล้วสรุปเราจะไม่ให้พระมีเงินพระส่วนตัวเลยใช่ไหม
ทุกอย่างต้องถูกเข้าไปสู่เงินวัดทั้งหมดเลยใช่ไหม

ก็มีวัดดังตั้งหลายวัดที่ทำได้ไม่ใช่เหรอคะ?
ผมทำได้ต่อหน้าโยมเท่านั้นแหละเชื่อผมเถอะ
จากประสบการณ์ผมผมไม่ค่อยเชื่ออย่างนั้น
คือมันอย่างนี้เวลาเราอ้างเรื่องวัดที่ทำได้เนี่ย
มันต้องศึกษารายละเอียดให้มันลึกกว่านั้นนะ
ต้องดูบริบทด้วยว่าวัดที่อ้างอยู่ที่ไหน
เช่นถ้าไปอ้างสายหลวงปู่ชา

แต่สายหลวงปู่ชาถามว่าเอาเคสกรณีอย่างวัดที่อยู่ในป่าในเขา

บริบทหรือวิถีการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
มันสอดคล้องกันไหมถ้าจะทำแบบนั้น
และก็ต้องไปศึกษาข้อเสียด้วยว่าการถ้าอ้างว่าไม่ให้รับเนี่ย
ท่านทำยังไงเช่นพระไปไหนต้องมีต้องมีอารามิกะทุกคนหรือเปล่า

ต้องมีคนวัดตามตูดพระทุกรูปเลยไหม
พระหนึ่งรูปต่ออารามิกะหนึ่งคน

ถ้ามีอารามิกะที่ก็ต้องร่างกฎกันมา
พระจะบวชก็ต้องมีโยมมาคอยอุปถากหนึ่งคนต่อหนึ่งรูปอย่างนี้หรือเปล่า
อาจารย์ภัยบูลยังไงคะเดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกันค่ะ
เพราะก็เพราะอย่างนี้ไงฮะ
อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
ก็ถึงได้มีหนังสือถึงพอสำนักงานพระพุทธศาสนา
ทุกแต่ละจังหวัดทั้งประเทศ
ให้ไปหาดูที่ว่าวัดอย่างนี้มีไหม
ถ้ามีก็ไปถ่ายวีดีโอมา
ว่าระบบการจัดการเป็นยังไงอะไรต่างนะฮะ
เพื่อเอามาศึกษาผมก็ว่าเห็นมีแต่ดีฮะ
คือถ้าวันนั้นไปถามคนนู้นทีก็บอกว่าไม่ได้
มีอย่างนั้นอย่างนี้ถามคนนี้บอกว่าได้

ดังนั้นหนังสือของพอสำนักพุทธเนี่ย
ผมว่าก็ทำถูกต้องแล้วอะ
ก็รอดูผลว่าสุดท้ายมันมีไหมวัดที่ว่า
แล้วก็ถ่ายวีดีโอออกมาเป็นยังไง
คุณจอมขวัญก็เอาออกมาจัดรายการเลยนะฮะ
นะครับแล้วว่าถ้าวัดเหล่านั้นทำได้
แล้วก็พระพิสุที่อยู่ในวัดนั้นทำได้นะฮะ
เราก็มาดูกันว่าเออควรจะขยายผลออกไปไหม

ผมถามมหาเถระสมาคมตั้งไม่รู้เท่าไหร่

ทำไมไม่จัดเสวนาหรือจัดประชุม
หรือมีมติกฎหมายเถนออกมาเลยนะฮะ

ท่านจะเอายังไงท่านจะแก้พระวินัยใช่ไหม

อาจารย์มีสักชื่อไหมที่เป็นวัด
ที่อยู่ในบริบทที่เราคุ้นชินคืออยู่ในอยู่ในลักษณะเมืองอะ
ไม่ใช่อยู่แบบไกล ออกไปจากพื้นที่ชุมชน
คืออยู่เมืองต้องขึ้นรถ
เชิญค่ะอาจารย์ เอาก็ง่าย

คือที่จริงวัดในพุทธกาล
เขาก็ไม่อยู่ในเมืองกันสักเท่าไหร่อยู่แล้ว
นะฮะ ในเมืองก็เป็น อาจารย์นั่น
สังคมคอนกรีตอะไรต่างมันไม่ใช่ที่ของวัดอยู่แล้ว

แต่เอาไม่เป็นไรเมื่ออยู่ในเมืองก็อยู่กันไป
แต่ว่าพระวินัยก็ต้องปฏิบัติ
อาจารย์ ปฏิบัติตามไปก็เหมือนกฎหมายนะ
ทีนี้ผมถามเนี่ยเดี๋ยวก็รอพอพุทธมา
ว่าท่านทำแล้วได้ความว่ายังไง

แต่ว่าโทรแล้วท่านไม่รับทีนี้เลยคุยกับอาจารย์ภัยบูล
เพราะน่าจะนึกเป็นภาพเดียวกันออก
อาจารย์เอาอย่างนี้คือมีวัดตัวอย่างแบบชัดไหม
คือเป็นวัดในคือไม่ต้องเมืองใหญ่ก็ได้นะคะ
แต่เป็นวัดในเมืองถนนคอนกรีตแล้ว

ที่สามารถจะทำแบบที่อาจารย์ภัยบูลบอกได้ในปัจจุบันนะคะ
ก็ดูอย่างวัดหนองประพงนะฮะหรืออยู่ในสาขาหนองประพงบางวัด
หรืออย่างวัดที่อันนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นวัดอย่าง
ยังไปจดตามกฎหมายอะนะฮะ
เป็นสำนักที่ท่านพระอาจารย์ชยสาโลนะฮะท่านท่านอยู่นะฮะหรือแม้
ก็ลองไปถามท่านพระอาจารย์ภัยศาลดูนะฮะ
หรือรวมทั้งท่านพระอาจารย์พยอมด้วย
ถามพระอาจารย์พยอมท่านก็ไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ส่วนตัว
ท่านท่านก็เป็นของมูลนิธิเป็นของส่วนรวมอะไรต่างก็สุดแล้วแต่
ก็ต้องไปศึกษาเอาเอาของอาจารย์พยอมก็ได้
พระอาจารย์พยอมก็ได้ที่ว่าสวนดอกนะฮะนะฮะ
ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาอย่างนี้
อาจารย์ค่ะขออนุญาตตัดจังหวะนิดเดียว

เดี๋ยวขออนุญาตคุยกันรับหลังอาจารย์

เดี๋ยวคุณผู้ชมเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ดิฉันว่าน่าจะเหลือเรื่องพูดเยอะเหมือนกันนะคะ
สำหรับอาจารย์แล้วก็หลวงพี่ด้วยนะคะสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
อ่ากลับมาค่ะหลวงพี่ก่อนเลยค่ะถ้าฟังจากอาจารย์ไพบูลย์ คือตอนนี้อาตมาสิ่งที่อาตมาต้อง

ยบร้อยก่อนเถอะ ทำแบบ ทำอะไรคะ
สำรวจนี่ไงที่ที่สำนัก
งานพุทธส่งไปขอความร่วมมือทำออกมาก่อนแล้ว
สำนักงานพุทธก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวพุทธ

อะไรบ้างทำออกมาก่อนถ้าพูดตอนนี้ยัง

หลวงพี่มี ก็อย่างไปยกวัดหลวงพ่อพยอม

อยู่กับท่านอยู่ไม่ได้ ก็ได้ไม่ให้พระมี

สามรูปเอง คือคือความหมายคือว่าคือพระก็
อยากจะมีเงินส่วนตัวอย่างนี้หรอคะ คือยังไงคะมันมีมันมีบางเรื่อง
มันมีบางเรื่องที่มันจำเป็นเรื่อง

ว่าเรื่องทุกเรื่องมันต้องไปเบิกกรเอ่อ

จะเบิกเงินเหรอ มันไม่จุกจิกไปไหมคุณ

รายการเนี่ยก็ต้องไปรอเบิกสมมุติมันเย็น
แล้วมืดแล้วมีกิจต้องไปไหนอย่างนี้
เคาะประตูกรรมการวัดหรือไปหรือไปบ้าน

ส่วนตัว ต้องเอาต้องเอาเป็น
เงินส่วนกลางหมดอะไรแบบนี้ซึ่งอัตมาว่า
ในบางอย่างมันทำไม่ได้หรอก แล้วถ้าสมมุติ
สมมุติว่ามีวัดที่ทำได้แปลว่า
ทุกวัดก็ต้องสามารถทำได้นะ ก็ต้องดูก็ต้องดูภายใต้

ใหม่หรือบวชไม่กี่ไม่กี่วันบวช

คุณจอมขวัญ ก็เขาต้องเรียนหนัง ยังไงคะ

ไม่ต้องใช้ไงคะก็ใช้จะเอาไปเรียน

เหรอเอาบางรูปได้ได้ประโยชน์

คือเวลาเขาถวายเนี่ยเราจะ

รูปบางรูปเป็นพระที่มีชื่อ

ของท่านจำนวนเยอะ

ไม่ต้องทำงานทำการอะไรเลย

กองกลางอะไรแบบนี้

อาจารย์ต้องคิดถึงเรื่องความแฟร์

ผมก็ผมก็มีวิธีคิดของผมอะเนาะ

ก็คือจริงผมว่าคณะปฏิรูปกับทางสำนักพุทธ

กรมราชทัณฑ์ไงเป๊ะเลย

เพราะตอนนี้ตะกะของชาวพุทธกำลังมองว่า
พระ สีส้มเนี่ยคือคุกคุกเคลื่อนที่
กรมราชธรรมคุณเราไปดูศึกษางานกรมราชธรรม

คุณต้องซื้อของจับจ่ายของได้ตามลิสต์ของราชธรรมแค่นี้

ไปดูกรมราชธรรม ไม่สิรายการซื้อได้มากกว่าในนั้น
แต่ว่าก็คือทำให้เป็นระบบตรวจสอบได้ไม่ได้เหรอ?

ความรู้สึกผมว่าผมว่ามันอึดอาดมันเกินไป

พระพระใช่พระสังคาธิการ
อาจจะใกล้เคียงกับความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นราชการ
แต่พระที่เหลืออีกเป็นหมื่นแสนรูป
พระพวกนี้เขาเป็นพระภาคเอกชนนะ

พ่อแม่เขาเป็นคนซื้อบาทมาซื้อ จีวรมา เดี๋ยวดิ

ก่อนจะลูกอยู่วัดดีๆนะ

หรือเขาใส่เงินให้ลูกเขาไปกินข้าว

ก็ทิ้งไว้ให้เหรอ ก็เข้ากองกลางแล้วก็ไปเบิกตามที่ต้องใช้จริงสิอาจารย์ก็ซื้อจีวรเท่า

แตกกันสมัยรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าก็ทะเลาะกันมาก่อนพวกเราเยอะแล้ว แล้วก็ อืม

ก็ผมถามว่าถ้ามัน work
อาจารย์ภัยบูลอ้างเรื่องความเป็นเถระวาส
งั้นผมถามว่าธรรมยุทธ์เป็นพวกใจโหดหยาบช้า
ก็ไปกดขี่มหานิกายทำเหมือนกูให้หมดเลยสิ
มันทำได้ไหมล่ะเพราะเอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้

เคยจับพระธรรมยุทธ์มหานิกายอยู่รวมกัน

ก็อยู่ได้แต่ธรรมยุทธ์มหานิกายเขาก็ปฏิบัติไม่ได้

คุณจะฉีกไปแล้วกี่เล่มกี่ฉบับก็ตาม
แต่ถึงเวลาคุณบอกคุณให้สิทธิเสรีภาพ

พระอีกนิกายหนึ่งบอกฉันอยากจะจับเงิน
กับพระอินิกายฉันบอกฉันไม่อยากจับเงินอะ
คุณจะไปบอกว่าพระไอ้ที่เขาอยากจับเงิน

ก็ทำตามพระธรรมวินัยเลยไม่ว่าจะยังไงคะ
มันไม่ได้คุณไปอ้างความเป็นเถระวาส
ถ้าสืบไปจริงเถรวาสไทยที่อยู่ทุกวันนี้

คือเถรวาทมันก็มีนิกายแล้ว คุณเริ่มลึกแล้ว

มันมีนิกายแล้วไม่ใช่แบบเถระวาสที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
ไม่ใช่เถระวาสที่สืบมาจากการสังขยนาครั้งที่หนึ่ง
เวลาคุณอ้างอะไรเนี่ยคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่มาให้มันชัดก่อน
ไทยเรารับนิกายเถระวาสมาจากลังกาวง

บางครั้งเราแม่งก็อาจาริยวาส
เราก็ทำตามอาจารย์เราลงมา
โดยเราไม่ได้สนใจแล้วพระวินัยเป็นยังไง
ก็ในเมื่อฉันสังกัดนิกายนี้นิกายนี้ฉันทำแบบนี้
แล้วอยู่ผมบอกเลยว่าใช่ผมไม่เถียง
คุณบอกว่าโอเคมันมันเหมือนกัน
ธรรมยุทธ์มหานิกายธรรมยุทธ์มหานิกายแต่

ครูบาอาจารย์ในอดีตเขาพยายามทำกันมาแล้ว
คือประเด็นบางอย่างเนี่ยอัตมาอยากจะฝากให้คิดนะ

คือบางอย่างเนี่ยอำนาจหน้าที่คุณ
มันทำได้แค่บางเรื่องมันทำทุกเรื่องไม่ได้

หน้าที่ของคุณคุณต้องไปจัดการเงิน

แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเงินบริจาคของญาติโยม

กฎหมายยังยกเว้นไม่เก็บภาษีเลย
แล้วคุณจะไปจุ๋มหยุมหยิมอะไรกับเรื่องพวกนี้

นี่คุณจะไปแตะเรื่องเงินส่วนตัวไพ่กันแล้ว
เงินกองกลางวัดเสร็จหรือยังยังไม่ได้เริ่มเลย
ตกลงคุณจะปฏิรูปอะไรคุณจะเอาอะไร

ก็เป็นพระต้องละทุกอย่างอยู่แล้ว
โอ้โหมันเป็นวิธีคิดแบบคนที่

เพราะมันมีการ ขออนุญาตเบรกพิธีกรกับพระ

ทำไมมันมีอะไรที่เรียนจะศึกษาได้อาจารย์
ลูกก็เท่าไหร่ รัฐจ่ายหรือใครจ่าย ผมถามให้นะจีวรที่เขาจัดบวชบวชกันนะ รัฐจ่ายหรือใครจ่าย
มันไม่ใช่เงินวัดมัน เป็นเงินของพ่อแม่เขา ไม่ใช่ หมายถึง ใช่แต่เอามารวมไงแล้วใครต้องแล้วรูปไหนต้องการบาทก็ก็เอาไปซื้อไง ไม่ ได้เหรอคะผมเลยไม่ แปล กว่าทำไมมันมีชาวพุทธกลุ่มหนึ่ง
เขาถึงกังวลมากว่าเรากำลังศาสนา

เพราะว่าถึงเวลาปุ๊บรัฐไม่ได้มาจ่ายค่าบาทให้เขานะ
คนที่จ่ายค่าบาทคือพ่อแม่เขา
คนที่จ่ายค่าจีวอนก็คือพ่อแม่เขา
แล้วคนที่ทิ้งตังค์ไว้ให้ลูกสิบห้าวันเนี่ย
ก็พ่อแม่เขานะแล้วคุณจะไปเอาลิฟต์เงินเขาเข้าวัดเหรอ

อาจารย์หลวงพี่เอาเท่านี้นะ
คือจริงรู้สึกเหมือนโดนแทนยังไงไม่รู้

อาจารย์ภัยบูลก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนไปร่วมส่งหนังสือนะคะ

ที่หลวงพี่ไพรวัลและอาจารย์จตุรงค์พูดไว้
เดี๋ยวคงมีมาอีก
เพราะว่าเรื่องนี้จริงแล้วเป็นเอกสารภายในนะคะ
แต่พอเป็นข่าวปุ๊บก็ค่อนข้างกระอักกระอ่วนในการอธิบายเหมือนกัน
ถ้าดูจากเนื้อหาที่เราหาจากใน

พระสังคาธิการกับพระปกติพระธรรมดา

คุยกันสั้นอย่างนี้ไม่ทันต้องคุยกันอีกหลายรอบ
ขอบคุณอาจารย์นะคะนามัศกาลหลวงพี่ค่ะ

แต่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่ไม่น้อยไปกว่า
การรอชื่อล็อตสี่ของเงินทอนวัดนะคะ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ